เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยนะครับกับบรรยากาศที่เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่ชาวบ้านเขาแห่แหนกันไป
ไปทำไมกันโถเอ้ยไปขอเลขเด็ดนะสิ

บรรยากาศที่แรกที่จะพาไปไปที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่สุรีทองบริเวณริมอ่างเก็บน้ำบ้านศรีมุม
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ โอ้โห ชาวบ้านเขาก็ทยอยไปขอโชคลาภกันจากซากตะเคียนขนาดใหญ่ จ้ะ
คนโอบความยาวประมาณสามร้อยเมตรนะครับ
ไปกันแบบคึกคักเลย เนี่ยผิดไหมล่ะ ไม่ผิดนะ
แล้วก็เอาแป้งไปแบบที่น้องดาวของผมเนี่ยพกมาในรายการด้วยนะครับ

อย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวฉันเจอตัวเลขเดี๋ยวคนก็จะมาถามหรอก
เอาล่ะเขาบอกว่าที่มาที่ไปนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้ที่เคยถูกรางวัล
ติดต่อกันมาหลายงวดและผู้โชคดีส่วนใหญ่ก็จะนำเครื่องเส้นไหว้ทั้งน้ำแดงพวงมาลัยเจ็ดสีและชุดไทยมาเส้นไหว้กันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งนางนิตยาสำเนียงใหม่ชาวจังหวัดนครราชศรีมาก็เล่าว่าเคยมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
และถูกรางวัลเมื่องวดที่แล้วจึงมาขอโชคลาภอีกในงวดนี้
ก็ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊
จ้า ไปกันอีกที่หนึ่ง แต่ว่าแป้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ละ
เอาทำไมอะ อ่าเพราะว่าเนี่ยอาจจะโรยแล้วอาจจะไม่เจอ เพราะเป็นซอกไปหมดเลยนะ เป็นซอกเป็นหลืบไปหมดเลยนะคะ
ที่นี่คืออุดรธานีและเป็นบริเวณที่ดินว่างเปล่า
ติดถนนอุดรธานีเชียงยืนพื้นที่บ้านดงหนองโพอำเภอเมือง
มีร่องรอยประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นลักษณะดินเขาจะเป็นลักษณะของการแตกระแหง
ทีนี้เขาก็มองไปบอกว่าเอ๊ะคล้ายเกล็ดงูเลย
คิดแบบนี้แล้วเป็นร่องด้วยนะเขาบอกเป็นลักษณะที่เป็นร่องด้วย
เหมือนมีอะไรเลื้อยออกมาก็เลยมองว่าเหมือนเป็นพญานาคเลื้อยออกมาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นแหละคิดว่าประมาณนั้นนะคะ
โพสต์ภาพร่องรอยดินแตกนี่เอา ไว้ เชื่อว่าเขาเชื่อนะเขาเชื่อนะย้ำแบบนี้ เอ้าแม่น กบบ่
เขาเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคและที่สำคัญเขาก็ฝันแปลกด้วย
เขาเล่าความฝันให้ฟังบอกว่าฝันว่าไฟคลอกแฟนสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
บอกอายุเฉยไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเขาก็เลยคิดว่าน่าจะลองไปเสี่ยงโชคดูนะในงวดนี้นะ ครับ
และทีนี้เมื่อทีมข่าวพร้อมด้วยตำรวจภูทรอุดรธานีก็เลยต้องลงไปสำรวจสักนิด

ใช่ค่ะไปดูร่องรอยปริศนาจึงพบว่าดินบริเวณนี้เป็นดินใหม่
เจ้าของที่ดินเขาเอามาถมทีนี้พอขาดน้ำก็เลยทำให้ดินมันแตกระแหง
ซึ่งชาวอีสานจะเรียกกันว่าดินแตกเขิบ
ดินแตกเขือบผมขอสำเนียงให้มันชัดเลยได้ไหม

ดินแตกเขิบไม่ใช่ร่องรอยพญานาคแต่อย่างใด
เอาล่ะเอาล่ะก็ว่ากันไปเราก็มีนำคำตอบมาให้ได้ติดตามกันนะ
ใช่เป็นดินใหม่เป็นดินใหม่เขาเป็นดินใหม่ก็เลยยุบตัว

ส่วนบรรยากาศในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ไปดูบริเวณแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
โอ้โหชาวบ้านเข้าไปซื้อหาสลากกันอย่างคึกคัก
กจสองสองศูนย์สามกรุงเทพมหานคร
เป็นของใครล่ะ ก็ของท่านนี้แหละครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีที่ใช้ระหว่างลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี
เมื่อวันที่๒๗พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาก็เชื่อกันแบบนั้นก็ว่ากันไปนะครับว่าท่านนายกจะมาให้โชคให้ลาบ
เดี๋ยวนี้โอ้ยความเชื่อมันไปกันใหญ่แล้วฮะ
วันก่อนยังมีเลยผมอ่านข่าวความเชื่อเรื่องของตัวเลขที่เกี่ยวกับ
มิสยูนิเวิร์สน้องมาริยา

คิดดูแล้วกันคุณมาริยาเป็นมิสยูนิเวิร์ส

นอกจากนี้ยังมีเลขเด็ดเลขดังที่แม่ค้าบอกว่าขายหมดเกลี้ยงแผงไปตั้งแต่สัปดาห์แรก
เพราะว่ามีบรรดานักเสี่ยงโชคมากว้านซื้อ
ก็คือเลขเด็ดจากคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แล้วที่ตอนนี้นะครับเรากำลังทำกันอยู่เนี่ย
อยากให้คุณผู้ชมเห็นเหลือเกินว่าน้องดาวฮะน้องดาวจะอ่านข่าวไหมฮะ
น้องดาวฮะทำอะไรฮะ
เผื่อจะมีโชคกับเขาบ้าง
โต๊ะของเรามันไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรขนาดนั้น

คุณเชื่อยันมาริยาและที่ฉันก็เชื่อโต๊ะที่ทำงานไม่ได้เหรอคะ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้เกิดชาวบงชาวบ้านเข้ามาขอถูโต๊ะนี่ยุ่งเลยนะ

เป็นพร็อพเป็นพร็อพให้เหมาะกับข่าวไม่มีอะไรอย่าคิดมาก
เล่ากันให้ฟังสนุกสนานนะครับคุณผู้ชมครับกับข่าวแบบนี้
ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปงมงายและที่ สำคัญใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ค่ะ ใช่
ถ้าใครจะไปเสี่ยงชงเสี่ยงโชคไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไร
แต่ขอละกันอย่าไปซื้อหวยใต้ดิน

บางคนบอกให้เรียกว่าหวยใต้ดินมันดูถูกกันเกินไป
ให้เรียกว่า คณิตศาสตร์ชาวบ้านที่ไม่ได้ประสานงานกับทางภาครัฐ
ทำไมชื่อยาวจังไม่ซื้อแล้วกันถ้าชื่อยาวขนาดนี้